อีกหนึ่งเรื่องที่เตือนสติกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ

แต่ว่าพาไปดูเนี่ยมันก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
ที่จังหวัดพิศนุโลกบ้านผม
มีคนเขาถูกรางวัลเขาบอกว่า
ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาน้องใบตอง

งั้นพาไปดูเลยนะ ที่นี่ฮะจังหวัดพิษณุโลกครับ ดีค่ะ และทำการรับ

ที่นี่ครับวัดอินซีหมู่สี่ตำบลวัดพริก
อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
กลับไปหน่อยก็คือเมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคม

ชาวบ้านเขาพากันมาเลยล่ะครับ
พร้อมกับเครื่องเส้นไหว้โต๊ะหมู่บูชา
จัดเอาไว้ที่วัดแต่เช้าเลยนะ

เพื่อทำการประกอบพิธีบวงสวงอันเชิญดวงวิญญาณ
เจ้าแม่จันสุดา
ให้มาประทับที่ขอนไม้ต้นตะเคียน
ซึ่งเป็นตะเคียนขนาดใหญ่เลยนะครับ
ที่ถูกขุดพบ ภายในบึงทองหลางหมู่สามตำบลวัดพริก
ก็ทีนี้เมื่อพบปั๊บก็อันเชิญมาไว้ที่วัดอินซีแห่งนี้
เมื่อวันที่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมาก็ย้อนกลับไปกันแหละ
วันที่สิบสี่ก่อนที่สลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกไง
วันนั้นน่ะสำคัญเพราะว่าพออันเชิญมาที่วัดปั๊บเนี่ย
ชาวบ้านเขาก็มีความเชื่อใช่ไหม
ก็มาขอพรจุดทูปกราบไหว้ถูไถตามสเต็ป
ทีนี้เขาก็มาขอพรกันไป
แล้วจากวันนั้นจนถึงวันนี้มีคนที่ถูกรางวัลไง

นางมะลิแก้วเชียงใหม่เป็นชาวบ้านหมู่แปดตำบลบึงพระ
เธอเล่าว่าเธอน่ะมากราบไหว้ขอโชคลาภ
กับต้นตะเคียนเจ้าแม่จันสุดา
แล้ววันนั้นเธอซื้อลอตเตอรี่ไปหกใบ
พอถึงวันที่ประกาศรางวัลเท่านั้นแหละ
โอ้โห ถูกเลขท้ายสองตัวฮะ
แล้วเท่านั้นไม่พอ เพี้ยน เพี้ยน ค่ะ เพื่อน

วันนั้นพาเพี้ยนมาด้วย เราก็ถูกเพี้ยนก็ถูก
เฮ้ย เออ เพี้ยนเพี้ยนถูกแล้วก็ถูก
เรียกว่ามาเป็นเพี้ยนกันจริงนะฮะ
เท่านั้นยังไม่พอก็พาเพื่อนเนี่ยนะครับ
มาแก้บนด้วยเพราะว่าได้เงินรางวัลไปด้วยอีกเหมือนกัน
เอาอะไรมาบ้างอะ ซื้อขนมไข่ไก่ต้ม
แล้วก็ชุดไทยมาถวายเจ้าแม่
เธอเชื่อกันนะครับแล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นก็เชื่อ
คนที่ถูกรางวัลนะเขาบอกว่านี่แหละคงเป็นอิทธิฤทธปฏิหารของเจ้าแม่
แต่ผมบอกแบบนี้ว่าวันนั้นวันที่สิบสี่ที่เขาอันเชิญมาไว้ที่วัดวันแรกเนี่ย
คนที่เขามาขอโชคลาภมันก็ไม่ได้มีคนเดียว
ใช่ มีเยอะไอ้คนที่ถูกก็แค่ส่วนหนึ่งไอ้คนที่ผิดหวังอะ

เรื่องจริงอันนี้ผมพูดเรื่องจริงผมไม่ได้มาลบหลู่
คือคนที่ถูกมันมีคนผิดหวังก็มีเหมือนกัน
ก็บอกแล้วว่าเพียบอยู่ตรงนี้ก็เพียบแล้ว
คือคนถูกกับเปอร์เซ็นต์น้อยกว่าคนไม่ถูกเยอะเลย
แต่เรามาเล่าส่วนคนที่เขาถูกให้ฟังจะได้เป็นกำลังใจ
คุณมะลิคนที่ถูกเขาก็ถูกกับเพี้ยน
ส่วนคนที่ไม่ถูก เพี้ยนก็ไม่ถูกเหมือนกัน เฮ้ยพูดอะไรงั้น
เพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บเพื่อนว้าว